คุณผู้ชมคำว่าไม้เบื่อไม้เมาเนี่ยมันเป็นยังไง

เจอกันก็ทะเลาะกันตีกันอยู่ตลอด
พวกเราแค่แห่กันหยอกกันเล่นมุกกัน
แต่คู่พี่น้องคู่นี้เป็นไม้เบื่อไม้เมา
ครับธนวัฒน์กับพันศักดิ์ธนวัฒน์เนี่ยเป็นน้องพันศักดิ์เนี่ยเป็นพี่
ธนวัฒน์แค่ขี่ผ่านหน้าบ้านนะเห็นพี่แจกให้อะแจกกล้วยให้อะ อุ้ย
อะไรกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยหอมหรือว่ากล้วยเล็บมือนาง
นิ้วกลาง แจกนิ้วกลางให้ คนน้องทำยังไงเอาปืนยิงเลย อุ๊ย
เมืองชัยนาธครับไปตรวจสอบเหตุยิงสนั่นที่บ้านพัก
หลังหนึ่งในซอยนกเขาชุมชนปู่ปีตำบลบ้านกล้วยครับ
ที่เกิดเหตุด้านหน้าเนี่ยเปิดเป็นสถานีวิทยุชุมชนนะ
ตรงหน้าม้านั่งหน้าบ้านเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนเกลื่อนพื้นเลย
เจ้าหน้าที่ไปยึดปืนลูกซองยาวได้กระบอกหนึ่ง
แล้วก็เจอคนโดนยิงในบาดเจ็บครับชื่อว่าพันศักดิ
คนนี้เป็นคนพี่นะพันศักดิ์ม่วงทองอายุสี่สิบเจ็ดปี

ในตัวบ้านในรอยโอ้โหหยดเป็นทางคุณผู้ชมสาดเต็มพื้นห้องอะ
โต๊ะกินข้าวก็ไปเจอปืนแบบออโตเมติกครับเก้ามมวางอยู่ด้วยครับ
ในห้องนอนก็มีกองเลือดอีกกองหนึ่งตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ
หลังถัดไปไปเจอตัวกับคนน้องชายเนี่ยตัวน้องชายชื่อธนวัฒน์ม่วงทอง
นามสกุลเหมือนพี่นี่แหละอายุสี่สิบสี่ปีเป็นน้องของพันศักดิ์
ก็ถูกนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักครับนี่คุมตัวไปเลยหมวกแดงนี่
เพื่อนบ้านของทั้งสองคนเล่าให้ฟังว่าโอ้โหไอ้พี่น้องคู่นี้นะธนวัฒน์พันศักดิ์เนี่ย
ไม้เบื่อไม้เมาไม่ ถูกกันแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยธนวัฒน์คนเป็นน้องโทรหาตนก่อนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะไปหาพ่อนะจะไปส่งกับข้าวให้จังหวะก็ต้องผ่านบ้านหน้าบ้านพี่ชายอะยังไงก็ต้องผ่าน เจอพี่ชายอยู่หน้าบ้านแหมชูนิ้วมิตรภาพมาให้ ก็เลยเข้าบ้านไปหยิบปืนมาขู่พี่ชายกอืม อืม่อนนะไอ้ธนวัฒน์เนี่ยหยิบปืนมาขู่เฮ้ยพี่ชูให้ทำไมแต่อีกฝ่ายมีปืนเหมือนกันไง ก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านนะบอกว่าไม่รู้ว่าฝั่งไหน
เป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนครับ ตอนที่ยังไม่ได้ยิงเนี่ยเขาโทรหาผม ว่าขับรถเข้ามาแล้วอะ ก่อน อ่าและแอมมายิงปืนขึ้นฟ้า เออ เออ อ่าครับ ครับ

เรื่องเหมือนกัน หลังตำรวจคุมตัวนายธนวัฒน์คนเป็นน้องชายครับ ก็ยังสามารถไปยึดกระสุนเก้ามมได้อีกหลายนัดในบ้านที่เกิดเหตุด้วยนะนี่ตำรวจ
ค้นดู แล้วตลอดคืนที่ผ่านมาครับ
ธนวัฒน์ยังให้การวกไปวนมา
ตำรวจก็เลยสอบเพิ่มว่าปืนสองกระบอกที่พบเนี่ย
แล้วต้องสอบสวนคนเจ็บเพิ่มด้วยครับ
ไม้เบื่อไม้เมาอย่างเราสองคนพี่เบิร์ตมีแต่แบบไม้เบื่อไม้เมา จะเป็นอย่างนี้ ไม้เมา
เออนะครับเราชูนิ้วก้อยให้กันตลอดเลย